ส่วนอีกงานหนึ่งคืองานยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลก
เมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณ

ซึ่งประดับไฟที่สวยงามอยู่หน้าศาลหลักเมือง
โค้นถล่มลงมานะครับทำให้เหตุการณ์นั้นน่ะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์ประชาชนวิ่งหนีตายกันยกใหญ่เลยนะครับ
ถือว่าเป็นเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยฮะ

เป็นห่วงว่าจะมีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตหรือเปล่านะฮะ
เป็นเหตุระทึกภายในงานยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลก
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดขึ้นในช่วงนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณต้นก้ามปูขนาดใหญ่

ทำให้ประชาชนที่เดินทางมาเที่ยวในงาน

ประดับประดาษอยู่ใต้ต้นกล้ามปู
ต้องหนีตายกันอลละหมานแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว
พร้อมกับตัดไฟบริเวณโดยรอบทั้งหมด

ก็ไม่พบว่ามีใครได้รับบาดเจ็บอะไร

คุณดูต้นมันใหญ่มันโค้นมาถอนรากถอนโคนแบบนี้นะฮะ
สอบถามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าช่วงนั้นคือมีกิ่งไม้ขนาดเล็ก

แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรตามมานะครับ
ก็เลยนั่งถ่ายรูปต่อกันอยู่ตรงนั้น

ได้ยินเสียงมันเหมือนไม้มันลั่นนะคุณ

ทีนี้แฟนฉุดมือวิ่งหนีออกมาจากใต้ต้นไม้
โชคดีนะครับจังหวะนั้นที่พยายามเลี่ยงวิ่งมาทางกิ่ง
กิ่งที่มันไม่ได้โค้นไม่ได้หักลงมา

ไม่เช่นนั้นนะคุณเขาบอกว่าถ้าวิ่งหลบทิศไม่ถูกต้องนะ
มันอาจจะถูกต้นไม้ต้นนี้ทับแล้วก็ได้
ก็คือส่วนลำต้นอาจจะโดนแล้วนะครับ
แล้วก็กิ่งต่างมันอาจจะหักมาโดนเธอก็ได้นะครับ
ซึ่งต้นกล้ามปูดังกล่าวเป็นต้นกล้ามปูขนาดใหญ่นะครับ
ก็อยู่ที่นี่มานานหลายสิบปีแล้ว
ทีนี้เขามีการคาดการณ์ว่ามันอาจจะได้รับผลกระทบ
จากเมื่อครั้งน้ำท่วมตั้งแต่ปีห้าสี่ที่ผ่านมา
และทีนี้คือมันมีความเสียหายภายในครับคุณ

และอีกอย่างหนึ่งคือลำต้นมันอาจจะเป็นโพรง

ทำให้ต้นกล้ามปูต้นนี้มันอาจจะได้รับความเสียหายมานาน
แต่ทีนี้มันยังไม่โค้นยังไม่เอียง
ยังไม่มีสัญญาณในการเกิดเหตุนะครับ

อย่างไรก็ตามก็จะทำการตรวจสอบอย่างละเอียด

ชาวบ้านโดยรอบเขาเชื่อคุณ
ถึงเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ของสารหลักเมืองอายุทยา
ที่ทำให้ไม่มีใครได้รับอันตราย
คือเขาบอกว่าน่าจะเป็นการปกป้องชีวิต

แม้แต่บาดเจ็บหรือแม้แต่เสียชีวิตนะฮะ
ทั้งนี้บริเวณดังกล่าวมีคนจำนวนมากนะครับ

ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่มันจะโค้นเนี่ยนะฮะ
ไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับจุดตรงนี้
หลายคนเพราะว่าที่นี่มีการประดับไฟที่สวยงาม
ประดับไฟทุกคืนเริ่มตั้งแต่วันจัดงานวันแรก
คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

แล้วก็จะสิ้นสุดการจัดงานวันที่ยี่สิบธันวาคม
คือตอนนี้หน่วยงานในพื้นที่ก็ต้องมาเคลียร์ตรงนี้ก่อน

เสร็จก็ต้องมีการกั้นพื้นที่ไว้
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังในจุดอื่นให้ประชาชนด้วยนะครับ
นี่ไงคือทางรองผู้ว่าเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
สั่งให้ตัดสั่งให้กันพื้นที่กลัวว่าจะได้รับผลกระทบ